คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้หนุ่มโคราชเนี่ยเสียชีวิตที่บ้านคาวงเล่าเลย
แต่ว่าการเสียชีวิตคือโดนกระสุนทะลุท้ายทอย
ทีนี้ตำรวจกำลังสืบอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเขายิงตัวเองตาย
หรือมีคนยิงเขาตายเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนอะ
เพื่อนบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เขายิงตัวเองตาย
ตำรวจสภคงได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านตะเคราะห์ที่ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
ตำรวจก็ต้องประสานกับกู้ภัยไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยลักษณะก็คือจะเป็นเพลิงสังกษีต่อออกมาจากยุ้งฉาง
ตอนเข้าไปเจอเนี่ยนะก็ไปเจอศพของนายสุธิพงศ์แสงอ่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลักษณะการตายค่ะคุณผู้ชมนั่งขัดสมาธิอยู่คว่ำหน้าเหมือนกับหน้าคว่ำจมกองเลือดอยู่นะคะ
แล้วก็มีแผลโดนยิงเข้าที่บริเวณแก้มขวากระสุนเนี่ยไปทะลุท้ายทอย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจพยายามหานะว่าไหนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ ทีนี้สอบถามลุงของนายสุทธิพงศ์ผู้ตายเนี่ยนะคะ ครับ
เหล้าอยู่กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ก็ดื่มกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว
ไม่นานค่ะลุงได้ยินเสียงปืนดังปั้งนัดหนึ่ง
แล้วต่อมาเนี่ยมีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยนะ
รีบไปแจ้งกู้ภัยให้ช่วยประสานตำรวจหน่อย
บอกว่านายสุธิพงศ์เนี่ยยิงตัวเองเสียชีวิต
ทีนี้จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมค่ะ
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่านายสุธิพงศ์จะยิงตัวเองตายจริง
เดี๋ยวตำรวจจะต้องเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็หาตัวผู้ก่อเหตุ
หาพยานยืนยันว่านายสุธิพงศ์ยิงตัวเองตาย
พร้อมทั้งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ายิงตัวเองตายอย่างน้อย
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุปืนมันน่าจะอยู่แถวนั้น
แต่เนี่ยตำรวจหาไม่เจอดังนั้นเดี๋ยวตำรวจจะเร่งค้นหา
อาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยนะคะ
ส่วนศพของผู้ตายก็ส่งให้กู้ภัยโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยค่ะ